เพราะว่าผมเห็นจังหวะที่เขาหันหลัง

นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก นั่นมันรถ
รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุก
ขอต้อนรับทุกทางเข้าสู่รายการรถม้าหาสนุกนะครับ

โอ้โห แล้ววัน นี้เราก็อยู่ที่ขอนแก่นอืม

ข้างหลังของเรานี่ไม่ใช่ที่ไหนนะครับ
เป็นวัดธาตุพระอารามหลวง
เป็นวัดที่มีเจดีสูงสง่าสวยงามมาก

ด้านหน้าของเรานี่เป็นบึงแก่นนคร
ที่ใครๆก็มาใช้ทำประโยชน์ได้มากมายเลยที เดียว ค่ะ
ออกกำลังกายนะครับพักผ่อนอะไรได้หมดเลยที่ ขอนแก่น ที่นี่ทีเดียวเลย
ใช่แล้วแล้วก็ขอนแก่นยังมีที่เที่ยวอีกมากมาย

มีมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทย

ใช่ไหมแล้วก็ยังมีวัดวาอารามที่เที่ยวศิลปวัฒนธรรมของภาคอีสานที่ชัดเจนมาก
มีโอกาสต้องมาเที่ยวกันนะครับ
ยิ่งหน้าหนาวแบบนี้แล้วโอ้โห อากาศสบาย ถูกต้องพ่อ
มาถึงตรงนี้ดีกว่าก่อนอื่นเลยเราต้องเอาแขกรับเชิญของเรา
มาปรากฏตัวบนรถมหาสนุกแห่งนี้ของเรา ค่ะค่ะ

วันนี้ขอต้อนรับสามนักแสดงของเรามีใครบ้างครับ

ค่ะ เย้

สวัสดีครับ
วันนี้แหมมามีทั้งดาราที่บินตรงมาจากกรุงเทพ
และดาราที่อยู่ที่ขอนแก่นอยู่แล้วด้วย

อ่าฮะ ถ้าพูดถึงขอนแก่น
เวลาคุณมาเที่ยวคุณนึกถึงอะไรครับ

บึงแก่นนคร มาเที่ยววิ่ง อ่า

ผมไม่เคยเห็นคุณอยู่วิ่งรอบเลย
ผมเห็นคุณอยู่ถัดมาจากอีกถนนหนึ่ง
คุณอยู่ตามผับแล้วคุณก็วนไปเรื่อยๆ

ก็รู้สินิสัยพ่อก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อมาวิ่ง ออก กำลังกาย มาวิ่งที่นี่เพราะว่า ที่นี่ชอบออกกำลังกาย
ครับ ผม แล้วก็เป็นเป็นสวนสาธารณะที่ใจกลางเมืองขอนแก่นด้วย น้องแอ

เป็น คนชอบทานอา หาร อีสานมากอยู่แล้ว อาหารอีสา น
เห็นหน้าตาแบบว่าเหมือนจะอินเตอร์แบบนี้

แซ่บมากขายไม่ได้คือปลาร้า
มาถึงเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นว่ามาน้องเจ็ด

อาหารอีสานอ๋อแล้วที่เที่ยวขอนแก่นมีที่ไหนบ้างคะ
ที่แบบแนะนำเลยต้องไป
ผมชอบนี่มากครับตลาดต้นตาลครับผม
ตลาดต้น มีอะไรดีตลาดต้นตาลมีอะไรดี
ของกินเยอะมากครับตลาดต้นตาล
วันนี้ทั้งสามคนนะครับจะต้องมาสนุกกับเรา
กับรถมหาสนุกซึ่งแน่นอนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้
จะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ทายกันบ้างนะ
แต่ตอนนี้เจอทั้งสามท่านประจำที่ได้แล้ว

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก
ที่ทางรายการนำมาเป็นคำถามให้ถูกต้อง
ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
อ้าววันนี้เรื่องราวของบุคคลมหาสนุก

หรือที่คนขอนแก่นรู้จักชื่อ
ในนามลุงวินครับ

ลุงหวินเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ

หลายคนก็รู้จักแกในนามของนักซ่อมมอเตอร์ไซค์

แต่ยังมีอาชีพอีกหนึ่ง
อาชีพที่วันนี้เราจะเอามาทายกันเป็นงานอดิเรก
แต่เป็นงานอดิเลกที่เรียกได้ว่า

จนมีชื่อเสียงมากมายเลยทีเดียว

นักปลูกบอนไซครับ

ช่างทำรถไม้โบราณ
รถไม้โบราณนี้ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆครับ
เพราะว่าเวลาขับแล้วมันคลาสสิกมาก

ตะกุกตะกักไม่ใช่แล้วตะกุกตะกัก ตะกุกตะกัก ใช่

ชอบชอบชอบชอบชอบชอบมากครับ หรือสาม
เป็นช่างทำแคนมือหนึ่ง

ผมออกมานี่เสียงร้องเหมือนแคน
ผมก็เลยชอบทำแคนเลยครับ

ใช่เขาไม่รุ่งไม่น่าจะมีแรงทำแคลนทำไมน่ะ

มอเตอร์ไซค์แล้วมาทำรถไม้
อันนี้ผมว่ามันน่าจะแบบมีความเป็นไปได้ไหม อ่า
รู้สึกว่าเทรนด์บอนไซมันเพิ่งมาไหม?

ดารามหาสนุกของเราจะต้องทายแล้วนะครับ

ไป

เอาแล้วหนึ่ง

ผมคิดว่าอย่างคุณลุงหวินเนี่ยนะฮะ

เวลาพูดว่าใครทำสวยผมเอาไปเลยล้านหนึ่ง

มันไม่ค่อยมั่นใจ ใช่

อีกมุมที่เป็นมุมสุนทรี ทำอะไรวะ อ๋อ ช่างทำ แคน ค่ะ หนูคิดว่าเป็น ช่าง ทำแคน ช่าง ทำแคน มือหนึ่ง เออพี่แอร์ คิดอย่างนี้ช่าง ทำแคนมือ หนึ่งมา ที่ ไปหมดแล้ว หมดแล้ว
ครับผมผมคิดว่าคุณลุงน่า
จะแบบ ทำอะไรใกล้เคียง
ครับไม่น่าฉีกไกลนะ ใช่ครับผมรถไม้ รถไม้เหรอ มีคนถูกหนึ่งคนแน่นอน

กันเลย ลุงหวินครับ แอริน
ลุงวิน มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนอกจากการเป็นนักซ่อมมอเตอร์ไซค์ ลุงวินทำอะไรครับ

ลุงวินทำมากี่ปีแล้วครับรถไม้เนี่ย

หลอกของทีม เราครับ ไม่ทีม หลอกจริง ครับผม อันนั้นเขาหลอกเหรอ อันนั้นหลอกจริงๆปะอ๋อรายการเป็นแบบนี้เหรอหลอกตั้งแต่ยังไม่ทันถ่ายเลยเหรอเนี่ย
ยังมีเรื่องราวอีกเยอะที่พวกเราจะหลอกพวกคุณ

เอาอย่างนี้พูดตรงนี้มันไม่เห็นหรอกครับ

ว้า ว โอ้ยน่า รัก น่ารักอะ ตรงแต่มันเป็นของคนแกง สวยนะเนี่ย โอ้อันนี้อุ้ยน่ารักมาก สวยอะ สวยไหมสวย

มีคนมาซื้อไปเลย ลุงลุงลุงทำแล้วลุงขายใครอะ อ่า

รีสอร์ท รีสอร์ทอะแล้วคันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ อ่านี่คันหนึ่ง

สาม ฮะ จบแค่มศสาม
แต่มีความคิดมีความตั้งใจ
ในการที่จะประดิษฐ์รถแบบนี้ขึ้นมาได้

ครับ นะครับ นี่เขามีชื่อด้วยนะ

เพราะว่า ผมเห็นจังหวะที่เขาหันหลัง ใช่
แล้วตูดเขาขมิบอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถ
เอากลับเข้าสู่รายการรถมหาสนุกนะครับ
เรายังอยู่ที่ขอนแก่นแดนอีสาน

แต่บอกไว้ก่อนตอนนี้น้องเจส
มีหนึ่งคะแนนนำอยู่นะ

ไม่ว่าจะร้อนจะแรงจะหนาว
คนอีสานเนี่ยมีความเขาเรียกว่าผ่อนคลาย
ด้วยการใช้เสียงเพลงที่มีท่วงทำนองที่สนุกสนาน

เราจะนึกถึงโปงลาง ถูกไหมพิณแล้วก็แคนครับ วัน ใช่โปงลาง
นี้นะครับเรามาตามหาหมอแคนนั่นเอง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เอาล่ะครับวันนี้เราจะมาตามหาหมอแคนตัวจริง
พบกับปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลย
โอ้โห สวัสดีค่ะ
เราจะให้ปริศนามหาสนุกของเราแนะนำตัวนะครับ
ผม สวัสดีครับผมจักรพงศ์เพชรแสนครับ

สวัสดีครับผมวิวัฒน์หมื่นกัญญาครับ

นี่ อาจารย์พงศ์อาจารย์จ๊อบและอาจารย์สันครับ

เบอร์หนึ่งเขาเหมือนลักษณะเหมือนตำรวจยังไงก็ไม่รู้นะฮะ

หน้าตาเขาดูสนุกสดชื่นตลอดเวลา

อะถ้าอย่างนั้นผมจะมีเวลานะ
ให้พวกคุณได้สอบถามสามนาทีเบอร์ไหนก็ได้

ภายในสามนาทีถ้าพร้อมแล้ว

ทำมาจากไม้กู่แคนครับ

หมอแคนนี่ต้องเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ครับ

แคนมีทั้งหมดสิบหกรูครับ

อ่าทำไมเวลาเป่าแคนต้องควงเอวครับผม

ผมว่า เอา

หนึ่งครับ ไปเลยไปเลย แคนนี่ควรจะเล่นกับเครื่องดนตรีประเภทไหนบ้างครับ
แคนเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถเล่นได้กับทุกเครื่องดนตรีในโลกนี้ครับ
เบอร์สามครับ คุณไปโชว์ที่ไกลที่สุดที่คุณเคยไปโชว์เล่นแคนที่ไหนฮะ รอบโลกนะ อุ้ย โอ้ คุณไปมารอบโลกซะแล้วเบอร์สาม ให้รู้ซะบ้าง อ่า
คือผมอยากถามว่าแคนเนี่ยผู้หญิงเป่าได้ไหมครับหรือแค่ผู้ชายเป่าครับ
แคนเป่าได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับ
ตามประวัติจริงเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย

เป็นภาพจำหลักที่เกิดขึ้นคือผู้หญิงเป่าก่อน

เบอร์สามครับคุณซ้อมแคนวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับเบอร์สาม

จะบ้าเหรอเป่าทั้งวันเลยนี่
ปอดไม่แตกตายเหรอฮะแปดเก้าชั่วโมงเป่าทั้งวัน

เบอร์หนึ่งครับคุณมีชื่อแคนของคุณไหมฮะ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

อันนี้เป่าซิงให้ดูท่าก่อน

ถ้าพร้อมแล้วดนตรีพร้อมนะครับ
น้องๆพร้อมแล้วดนตรีมา
เฮ้ยมือเดียวเลยเหรอ นี่นี่ทำเป็น แกล้ง แกล้ง ทำเป็นแกล้ง เนี่ยacting acting

ดูเพื่อนเขาเหรอ ดูเพื่อนเขาเหรอ
นี่นี่
เฮ้ย พอพอพอ
พอพอ เอ้ย
เอวหวานนะเขาเอวหวานนะ

เอาอย่างนี้ดีกว่าแค่นี้ยังไม่พอ
เดี๋ยวให้เขาหันหลังกลับเป่าจริงครับ
เบอร์สองเท่าไหร่
พร้อมแล้วดนตรี

พ่อครับ

มีการแบบชกชกไหล่อย่างเงี้ย

ใช่อะ เหมือนเบอร์สามอะ อ้าว
เหมือนเห็นนิ้วแบบมันไปตามจังหวะ
เพลงอยู่ถูกต้องอยู่

เอ้ย อะเจ็ด

เขาโยกมือโยกแขนอะไรแบบเนี้ย
ดูเหมือนเป่าจริงครับแต่เบอร์หนึ่งนี่ดูนิ่งมากเลยนะฮะ

เขามีการแบบเหมือนมีการจด

แล้วเบอร์สองเนี่ยมีการยักไหล่แบบนี้

เพราะว่าผมเห็นจังหวะที่เขาหันหลัง แล้วตูดเขาขมิบอย่างนี้ นี่ตูดเขาขมิบอย่างนี้ แสดงว่าจังหวะเขาเป่าเขาก็ขมิบตูด อาจจะเป็นเบอร์สาม ขมิบขมิบ ไปด้วยครับ ที่เป็นตัว เอ้าถ้าอย่างนั้นมาชูแผ่นป้ายแต่รอบนี้บอก
แล้วนะครับไม่มีคะแนนแต่เพื่อจะวิเคราะห์ใครคือหมอแคนตัวจริงที่

คิดไว้ในใจ ยกครับ เอา โอ้โห มีคุณฟลอยคนเดียวที่บอกสองกับสาม อ้าว
ใครจะไปรู้หนึ่งใน สามคนนี้ น่ะ

ถูกต้องนางไหมือโปงลาง เออ

เพราะว่าทั้งสามคนเขาจะมาโชว์ความสามารถพิเศษกัน

แต่เป็นความสามารถอะไรก็เป็นเรื่องของเขา

จะมีคะแนนให้ผู้ที่ตอบถูกอีกสองคะแนน
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจกันหน่อย
แต่ตอนนี้พักสักครู่

กลับเข้าสู่รายการนะครับ
แน่นอนเรายังอยู่ที่ขอนแก่นอยู่ ค่ะ

เราจะมาโชว์ความสามารถพิเศษของปริศ
นาม มหาสนุกของเราทั้งสามคน ถูกต้องอืม

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

เรามีคะแนนให้สองคะแนน

จากหมายเลขหนึ่งก่อนเลยดีกว่าดีไหมครับค่ะ
กับดนตรีแดนอีสาน

เปล่าไม่เป็นแทบ
หลังจากเหยาะดื่มต่อโลก
เพื่อที่จะมีการความฝัน

ในปริศนายะและก่องานจากแยงหาสนุก

อะไรคะ ซอโอลินค่ะ
เฮ้ยเกิดไป
เรารู้อีกทุกอย่างแล้ว

แคลนเค้าตามเป็นที่เล่น
เพราะว่าเค้าการประสานกี่ตาย

เครื่องร้าน
โอ้โหเห็นได้เยอะมากเลย

แล้วไม่ได้เป่าแค้นนะ

ม่วยโบราณค่ะ

มาถึงช่วงสุดท้ายของ
ปริศนาหมายเลข๓ของเราครับ
มีชื่อโชว์ว่าอะไรคะ

มีชื่อโอลินค่ะ
รับ
ซอโอลินค่ะ

โอ้โห

เขาเล่นซอเก่งขนาดนี้เขาจะเป็นหมอแคนหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นตอนนี้เชิญปริศนาทั้งสามท่านขึ้นบนเวทีเลยครับ

เพราะว่านี่สามโชว์น่ารักหมดเลย
เพราะฉะนั้นให้วิเคราะห์กันก่อนเลยครับ โอเค

ผมว่าเบอร์หนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นหมอแคนนะครับ
ดูเขาเล่นแบบทุกอย่าง ได้หมดเลย สุด

แต่อีกใจหนึ่งก็อยากเลือกทั้งสามคนเลยอะฮะ
เฮ้ย ก็เลือกได้ไง ฉันจะเลือก
สามเบอร์เลย อ่า เอาแล้วเอาแล้ว

เหมือนท่านอบตประจำเมืองขอนแก่น นะฮะ มา มา เหมือน มาก

เบอร์สามเนี่ยผมชอบลีลาการแบบ

อย่างที่เมื่อตอนแรกที่ผมจะเอา เบอร์สองกับเบอร์ สาม อ่า อ่า กัก

ครับ หลอก เอาอย่างนี้ หรอ
พร้อมแล้วเตรียมตัวตัดสินใจนะครับ
ว่าจะเลือกเบอร์ไหนบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วใครคือหมอแคนตัวจริง

เดี๋ยวรู้กันว่าใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอต

ใครคือหมอแคนตัวจริง

สาม

โอ้โห
โอ้โหสนุก

วันนี้พี่ฟอยเข้ารอบ โอ้โห โอเค เมื่อกี้
คุณบอกเขาเป็นอบตใช่ไหม อ่าคุณฟังก่อนให้เขาแนะนำตัวชื่อจริงตำแหน่งครับ ใช่ฮะ
สวัสดีครับผมจักรพงษ์เพชรแสน อดีตเป็นแชมป์หมอแคนแห่งประเทศไทย ปี

แล้ว ก็ ครับ สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบัน
แล้วก็เป็นอดีตสมาชิกวงโปรงลางสะออนครับ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ

อ้าวมีโชว์เป่าแคนสามคนเป่าให้ดูหน่อยดีกว่านะครับ
ไหนมาแล้วเดี๋ยวจะมาหาว่าเราโมเม
อ้าวขอแคนเลยครับ
โอ้

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เจ๋งอะ

คนแปด นู่นแคนเก้า แคนแปด
นุ่นแคนเจ็ด ไม่เหมือนกันนะครับ

แคน เก้า เก้า คือคือ

เจ็ด อ่าแล้วมาสรุปคะ
นนกันนิดนึง พี่ฟอยมี สอง คะแนน พี่แอริน ศูนย์ คะแนน แล้วก็คุณ
สนะคะเป็นหนึ่งคะแนน สรุปว่าพี่ฟอยเข้ารอบแจ็คพอต Thank you, thank you. นี่ เรา

มาทำแล้วก็ถ่าย

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สุดท้ายสุดท้าย
นะเธ
ญอายมา มาเถิดนะมาเที่ยว
ขอนแก่น เมืองดอกคูณเสียงแคนเมืองดอกคูณเสียงแคนโอ้เมืองขอนแก่นเมืองดินแดน ท่า ไม้ เสียงแคนต่อยเล่นแตรดอกคูณงามแท้ชูช่อสวาย
เทศกาลเที่ยวงานใหม่ เทศกาลเที่ยวงานใหม่ รวมแรงรวมใจเที่ยวเมืองแกน นา

สูงเยี่ยมเทียมฟ้าไดโนเสาร์หรือชาขอนแก่นนา
พระนายค่าเก่งสุขอย่างเที่ยวฟ้า
กรรมพระนายค่าเก่งสุขอย่างเที่ยวฟ้า
ป้ายสุดท้
ไม่เล่นแล้วเขาบอกไม่อยากไปเล่นแล้ว ดูเหนื่อยแล้วอะ
พร้อม เป่ายิงชุบ เอ้า
กลับเข้าสู่รายการนะครับและแน่นอนนะ
ครับนายกพงอยู่กับเราตรงนี้ ก็ต้องมีเหตุและ ค่ะ
มีผล เพราะ เดี๋ยวเขาจะเป็นหนึ่งในการที่จะร่วมลุ้นให้คุณถูก ต้อง พี่
ฟลอยนั้นได้โชคแจ็คพอตกลับไป เอาล่ะครับเดี๋ยวดูว่า เย้
นายกจะมอบโชคให้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่า
เรามาดูผู้สนับสนุนทั้ง สิบสอง แผ่น
เรากันก่อนเลยครับ แลคตาซอย
กิน ไฟไลน์ เพชรดีกรี จี เอส แบตเตอรี่ เบอร์ดี้
กซ์รีโวดี อาลานิกชนิดเม็ด เบนเน็ต และ มิสทีน ช่วงแจ็คพอตเป่ายิงฉุบมหาส
นุกดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอตจะต้อง
เลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่างห้าแผ่นป้ายจากสิบสองแผ่นป้ายเพื่อมาทำการเปิดป้ายเป่ายิงฉุบกับ

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสนบาท

วันนี้ต้องขอบคุณนายกมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ต้องขอบ คุณวงนี้ด้วยหมาเก้าหาง

แทนรายการเราด้วยนะครับ
เป็นโชว์ที่ทำให้ยิ่งใหญ่มากๆเลย

ขอบคุณครับ ส่งนายกเลยครับ
วันนี้ดูซิว่าฟรอยเขาจะสามารถ
เอารางวัลจากรายการเรากลับไปได้เท่าไหร่
อ้าวพร้อมไหม พร้อมนะ ครับผม

ผมจะเลือกจาก ห้า แผ่นป้ายของผม

เบอร์ดี้เหรอ เบอร์ดี้พี่บอยสู้กับ

พร้อมนะ พร้อมนะ เป่ายิงชุบ เอา
เฮ้ย เฮ้ย พี่ปอย

ได้แล้วฮะ หนึ่งหมื่นบาท

บาทแล้ว เอาเวเบอร์ตาตุ๊กแกมา
สู้กับ อะเบนเน็ตเบนเน็ตเบนเน็ต พร้อมนะ พร้อม
นะ เป่ายิงชุบ เฮ้ย อะไร โอ้ สองหมื่นบาท โอ้วันนี้ภาคอีสานให้โชคครับ

เป่ายิงชุบ เฮ้ย

วันนี้ขอนแก่นให้โชคผม สามหมื่น

เป่า ยิงชุบ

โอ้ยโอ้ชนะ

คุณอย่าเป็นป้ายแพ้ทุกอย่างแล้วกัน

เป่ายิงชุบ

อ้าวเดี๋ยวเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือกันดีกว่า
มีตำแหน่งอะไรอยู่ในแผ่นป้ายของเราบ้างนะครับมาดูที่แลคตาซอยนะครับ
ผมขอเปิดทางฝั่งนี้เลยนะครับ กรรไกรครับไดกิน
ค้อนครับอารานิกชนิดเม็ด กรรไกรครับสบู่เบเนต
เสมอทุกอย่างและมิสทีนครับ ค้อนครับ

กองสลากพลัส กันไกรเวเบอร์ตราตุ๊กแก ค้อน ไดกิน
เสมอทุกอย่าง Hilux Revo D
กระดาษ แล้วก็สุดท้ายอัลลานิกชนิดเม็ด

เอาอีกแล้วครับวันนี้สรุปนะครับ
น้องฟลอยของเรารับรางวัลจากทางรายการไป

เจ๋งจริงโอกาสหน้ามาอีกดูซิจะคว้าสี่หมื่นไปได้อีกไหม

ฝากไว้ครับเรามีวัฒนธรรมที่เขาเรียกว่างดงาม

แล้วก็สืบทอดกันมายาวนานฝากครับเราต้องสนับสนุนกัน นะ ค่ะ
วัฒนธรรมตะวันตกรับมาได้ครับแต่เราต้องไม่ลืมวัฒนธรรมไทยของเรา
อันนี้ฝากไว้และทุกทั่วภูมิภาคของประเทศไทย
ล้วนแล้วแต่มีวัฒนธรรมที่น่าดูขนบธรรมเนียมที่น่าดูทั้งนั้น
ติดตามได้ในรายการของเราตลอดครับ
รับรองว่าเราจะ ไปทั่วทุกมุมของประเทศไทย เ ท่า ที่เราจะทำได้นะครับ ค่ะ โอ้ โห
วันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับตลาดริมน้ำบึงแก่นนครครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าใช่ไหมครับกับรถมหาสนุกครับค่ะ
ทุกวันเสาร์ค่ะหกโมงเย็นนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ

มหาสนุก